มาต่อกันที่โปรเมเอเรียจุธานุการนะคะมีลุ้นที่จะคว้าแชมป์แรกของปีค่ะ
ในการแข่งขันกอล์ฟที่ออสเตรเลียหลังจากที่ผู้เชี่ยวชาญด้านกอล์ฟนะคะ
ออกมายกให้เธอเป็นเต็งหนึ่งของรายการค่ะ
พรุ่งนี้นะคะกอล์ฟหญิงรายการที่สามของปีค่ะรายการ ไอ
โดยก่อนการแข่งขันนะคะผู้เชี่ยวชาญด้านกอล์ฟหญิง
ก็ต่างออกมายกให้โปรเมเอรียาจุฑานุกาลโปรมือหนึ่งของโลกชาวไทยวัย ยี่สิบสาม ปี
เป็นเต็งหนึ่งค่ะที่มีโอกาสจะคว้าแชมป์รายการนี้
แม้ว่าที่ผ่านมาค่ะโปรเมยังไม่เคยคว้าแชมป์นะ คะ เอา
แต่ว่าถ้าลงไปดูในรายละเอียดการลงแข่งขันสี่ครั้งก่อนหน้านี้
สามารถจบ สิบ อันดับแรกได้ สาม ครั้งด้วยกัน
ก็คือได้อันดับที่เจ็ดร่วมในปี สองพัน

และอันดับสามในปี สองพันสิบห้า ค่ะ
โดยในการออกรอบวันแรกนะคะโปรเมก็จะอยู่กวนเดียวกับ
ซึ่งในรายการนี้นะคะมีโปรไทยเข้าร่วมแข่งขันถึงสิบคนด้วยกันค่ะ
นอกจากโปรเมแล้วก็ยังมีพี่สาวนะคะ
โรโมโมริยาจุธานุการมือสิบเก้าของโลก
มีพรอนงเพชรล้ำค่ะมือห้าสิบเอ็ดของโลก
ธิดาภาสุวรรณปุระมือเก้าสิบสามของโลก
รวมถึงยังมีปัณรัตน์ธนพลบุญรัตน์
วิชานีมีชัย เชอร์มานสันติวัฒนะวิวัฒนพงศ์นะคะ
เบญญาภานิพัฒโสพล ปวริษายกทัวร์และภริมาธรรมรักษ์
ซึ่งหลังจากจบรายการนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์
และสุดสัปดาห์นี้ห้ามพลาดนะคะกับศึกวันแชมเป็นชิปค่ะ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดนะคะ เข้าสัญญาณตั้งแต่ สามทุ่มครึ่งเป็นต้นไปค่ะ